ก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันไปจะไปโรงเรียนนะครับ
ไปถูกรถชนนะฮะแล้วพออ่า
ล้มกลิ้งลงไปที่ถนนเนี่ยมีรถตู้ขับสวนมาแล้วก็ชนซ้ำ
จนเสียชีวิตไปนะฮะหนึ่งคนนะครับ นี่ฮะ
หลังจากทราบเหตุมาที่เกิดเหตุกันนะครับญาติญาติก็ร้องไห้นะครับ
ผู้เสียชีวิตนะครับคือนางสาวชะนันชิดา ชานนท์อายุสิบห้าปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนเรียบคลองประปาใกล้กับแยกสามัคคีตะบนบางตลาด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับพื้นที่ของสพปากเกร็ด
มีรถตู้ฮุนไดสีดำนะก็จอดอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ
คนขี่จักรยานยนต์คือนายอภิชาติพดุงทศอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนของผู้ตายเจ็บเล็กน้อย
ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อเช้ากำลังจะพาผู้ตายไปส่งที่โรงเรียน แถวแถวเขตดุสิตนะฮะ
ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นส่วนคนขับรถยนต์นะครับชื่อนางสาวชนลดา
บอกว่าขับรถมาจากถนนแจ้งวัฒนะถึงจุดเกิดเหตุขับเบี่ยงขวาเพื่อเปลี่ยนเลน
มีจักรยานยนต์มาเฉียวชนกระจกมองข้างแล้วจักรยานยนต์ล้มลง
ผู้ตายที่ซ้อนท้ายเนี่ยกระเด็นไปอยู่กลางถนน
จังหวะนั้นรถตู้วิ่งมาพอดีฮะก็เลยชนแล้วก็ทับซ้ำไป โอ้โห
คนขับรถตู้บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากแยกสามัคคีมุ่งหน้าไปแจ้งวัฒนะ
อยู่เห็นจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างหน้านะฮะระยะกระชั้นชิด
ไม่สามารถเบรกได้ทันแล้วตอนที่ผู้ตายกระเด็นมาที่กลางถนน
ตำรวจก็นำคนขับรถทั้งรถตู้รถเก๋ง
แล้วก็จักรยานยนต์ไปสอบปากคำแล้วเดี๋ยวก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหลายนะฮะ
เพื่อจะดูว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยสามัคคีนะคะ
ก็คือแถวตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละนายจำรัฐทรงเจริญ
เขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็วิ่งไปดูค่ะ
เห็นน้องผู้หญิงนอนนิ่งอยู่กลางถนนเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
ว่ารถจักรยานยนต์น่าจะเสียหลักล้มไปเฉียวกับรถเก๋ง
น้องผู้หญิงกระเด็นมาอีกฝั่งแล้วรถตู้พุ่งมาจากแยกพอดี
ช่วงเกิดเหตุตอนเช้านะคะหกโมงเช้ารถยังไม่เยอะ
คนขับรถตู้น่าจะขับเร็วแล้วก็เบรกไม่ทัน
ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยรถเยอะ
แล้วรถจักรยานยนต์ก็เปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาค่ะ
ถนนเป็นแบบสวนเลนด้วยรถก็เลยชนกันบ่อยนะคะเนี่ยค่ะ

พอกลางคืนเนี่ยนะคะก็ไฟจะมืดไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
ยิ่งกลางคืนยิ่งเช้ามืดอย่างนี้มันก็เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ
นี่เห็นไหมสวนเลนแบบนี้แล้วโอ้โห

ใช่ค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ติดต่อไป
แต่ว่าพี่สาวบอกว่าแม่เสียใจมากเตรียมไปรับศพน้องสาวเช้าพรุ่งนี้
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุคันธารามเขตดุสิตนะคะ